รับประทานอาหารของฝรั่งคนนี้เขาจวด
จวดเมี่ยงคำได้อร่อยจวดเลยครับ

อืม อีกครั้ง

เหมือนได้คืนสวรรค์เลย
คือมันอร่อยจนวิญญาณร่องลอยเลยเหรอครับ

เอางี้ครับนี่คือเมี่ยงคำฮะ

ราวกับว่าในปากของเขาเนี่ยมีวงดนตรีออเคสตรา โอ้โห
เอางี้ละกันเราได้ดูคลิปนี้ไม่ใช่อะไรนะ
มันภาคภูมิใจกับอาหารไทยของเราถูกไหมพี่ฝนครับ
อาหารไทยของเราเนี่ยต้องบอกว่าชื่อดังทั่วโลก

ก็เริ่มตั้งแต่ตั้งแต่ต้มยำกุ้งแล้ว
ต้มยำกุ้งส้มตำผัดไทยมัสมัน
มัสมันนี่อร่อยอันดับหนึ่งของโลกนะ
เพราะฉะนั้นต่อไปก็จะเป็นเมี่ยงคำที่จะเจาะคิว

อุ้ยไม่จือไม่ขนาดนั้นเรากระเพาะกระเพาะพังหมด ก็คืออร่อยมากๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัด
กันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด
กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ